เหตุรถเบนท์ที่พุ่งชนรถอีกคัน
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตไปสองคน

ก็ได้ลงพื้นที่ไปดูที่เกิดเหตุ
แต่ว่าก็ไม่สามารถดูภาพจากกล้องวงจรปิด

เนื่องจากว่าเซิร์ฟเวอร์อยู่ระหว่างการปิดปรับปรุง

ก็ยังคงทำใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้

บุตรชายเคยประสบอุบัติเหตุมาแล้ว

ภาพรถยนต์ที่เพลิงกำลังลุกไหม้บนถนนพะหนโย
ธินขาออกช่วงหลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบสอง

เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา

และนางสาวทันทพัฒน์ฮ้อแสงชัยหรือเบ้น

ขณะที่รถคู่กรณีคือรถเมอร์ซิเดสเบนท์
หมายเลขทะเบียนสรศรีงองูสาม

นายเจนพบวีรพรอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ซึ่งข่าวนี้เหมือนจะเป็นข่าวเล็ก
ที่เกือบไม่ได้รับความสนใจ
และนี่นะคะก็คือบริเวณจุดเกิดเหตุค่ะ
ซึ่งในวันนั้นนะคะเป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกา

ซึ่งนั่งอยู่ฝั่งผู้โดยสารอย่างไม่เสียชีวิต
แต่พลเมืองดีค่ะก็ไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้
เนื่องจากไฟได้โหมไหม้อย่างรุนแรง

ก็กำลังอยู่ระหว่างสืบสวนหาสาเหตุ
ว่าก่อนที่รถเบ้นจะพุ่งชน

ได้มีการขับมาด้วยความเร็วเท่าใด
หรือมีสารเสพติดหรือแอลกอฮอล์
ปะปนอยู่ในร่างกายด้วยหรือไม่ค่ะ

ช่วงต่างระดับบางปะอินที่เกิดเหตุ
แต่ก็ต้องผิดหวังเพราะเจ้าหน้าที่แจ้งว่า
กล้องไม่สามารถบันทึกภาพไว้ได้
เพราะระบบเซิร์ฟเวอร์อยู่ระหว่างการปิดปรับปรุง
เพื่อเตรียมความพร้อมในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ขณะที่วันนี้ตำรวจภูธรพระอินทราชา

ที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทย์
ก่อนแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาท

ซึ่งเป็นการสอบปากคำเป็นครั้งแรกตั้งแต่เกิดเหตุ
ซึ่งนายเจนพบก็ได้ให้การรับสารภาพ

ด้านนายเจษฎาวีรพรบิดาของนายเจนพบ
กล่าวระหว่างเข้าเยี่ยมอาการของลูกชาย

เคยประสบอุบัติเหตุ สองถึงสาม ครั้ง

ซึ่งต่างจากครั้งนี้ที่มีผู้เสียชีวิต

ก็ทำให้ครอบครัวเสียใจเป็นอย่างมาก
แต่สมองก็กำลังดูอยู่

เพราะว่าคุยแล้วไม่เคยรู้เรื่อง
เมื่อวานนี้ผมก็มาถามเขาว่า

ผมก็เลยไม่อยากซักไซส์เขาต่อ

ซึ่งสูญเสียสมาชิกในครอบครัวยอมรับว่า

และไม่ได้ติดตามข่าวสารตามสื่อต่าง

และเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
ว่าจะช่วยให้การเสียชีวิตของพี่สาวไม่ศูนย์เปล่า
เพราะสิ่งสำคัญคือการส่งวิญญาณของนางสาวทันตพัฒน์

ว่าจะมีการหารือกันเรื่องตั้งทนายเพื่อสู้คดี

เพราะว่ากลัวว่าคุณพ่อคุณแม่จะรับไม่ได้
ครับแล้วก็เราเราไม่อยากออกความคิดเห็นว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง
แต่ผมอย่างที่พี่สาวบอกครับว่าเราเชื่อว่า มันความจริง

แล้วซึ่ง ผมก็เชื่อว่า องค์กรต่างๆที่ สามารถเรียกความยุติธรรม
หรือว่าเป็นองค์กรที่ช่วยเหลือทางด้านนี้
จะจะช่วย ให้ให้ทุกอย่างมันดีขึ้น
นายกฤษณะถาวรและนางสาวทันทพัฒน์ฮ้อแสงชัยผู้เสียชีวิต
เป็นนิสิตปริญญาโทมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
สาขาสันติศึกษารุ่นที่สามโดยนายกฤษณะเป็นว่าที่มหาบัณฑิต
ซึ่งจะเข้ารับปริญญาบัตรในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้
ส่วนนางสาวทันทพัฒน์ในวันเกิดเหตุได้เดินทางไปยังมหาวิทยาลัย
เพื่อเตรียมการไปแสวงบุญที่ประเทศอินเดีย
ในระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้
เหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม จึงเป็นการสูญเสียคนที่รักของทั้งสองครอบครัว
ไปอย่างไม่มีวันกลับมา